ระหว่างคุณพศค่ะแล้วก็คุณนิกคุณาทิพย์นะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้พี่พศนะคะก็ระเบิดฟอร์มนะ
ลั่นบอกว่าสัญญาของนิกยังอยู่นะจ๊ะ
ถ้าใครจ้างงานโดนฟ้องแน่

ถ้าจะฉีกสัญญาเอามาเลยสามล้านนี่บอกแบบนี้
วันนี้ทนายตั้มค่ะเลยต้องรีบออกมาโต้นะคะ
ทนายตั้มเนี่ยเขาเป็นว่าความฝั่งคุณนิกนะคะก็ออกมาโต้ด้วยนะ

ไม่ครับนิกไม่มีตังค์เลยครับสามล้านนะครับ
อันนี้คงจะต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ
เพราะว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปจ่ายตังค่าฉีกสัญญา
เพราะเราเราทำตามขั้นตอนของกฎหมายในการยกเลิกสัญญาแล้วนะครับ
คือไอ้ที่คุณพจน์ไปให้สัมภาษณ์นะครับว่าจะฟ้องคนนู้นคนนี้นะครับ
คือต้องบอกก่อนว่าคนที่มาจ้างนิก

ถ้าคุณพจน์อยากจะฟ้องนะครับก็มาฟ้องนิกนะครับ

ทั้งที่นิกเขาก็รับมาหลายงานแล้วตั้งแต่ผมยกเลิกสัญญาไป
ก็ยังยืนยันคำเดิมนิกบอกนิกหมดสัญญาแล้ว